ดราม่าจุดพลุแฟร์เชียร์บอลไทยของกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์กลายเป็นกระแสร้อนฉ่า
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา